คุณผู้ชมคะหันสาวาไรตี้ในช่วงสุดท้ายช่วงของข่าวบันเทิงนะคะ
ต้องบอกเลยว่าวันนี้ขอเล่าข่าวบันเทิงแบบสั้น
เพราะว่าอยากจะคุยกับแขกรับเชิญวันนี้มาก
แขกรับเชิญในวันนี้นะคะทำเอาน้องเชอรี่ผู้ประกาศคนสวยเขินจนจมูกบานค่ะ
เก็บได้แค่นี้นะคะ ทักทายคุณผู้ชมกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ

ไม่รู้เหมือนกันเวลาเขินใครแล้วคือจมูกจะบาแล้วคือจะเก็บอาการ

เดี๋ยวมาเข้าข่าวแรกกันก่อนเราจะได้ไปไวๆ วันนี้โอ้โห รีบรีบเล่าข่าวเลยเร็ว

ของสาวลูกทุ่งขาแดนกระแตอาสยามนั่นเอง

ต้องบอกเลยว่ากระแสเนี่ยแรงจริง
แล้วก็เป็นที่โจทยันอย่างมากในโลกโซเชียลค่ะ
สำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงสะบัด

ที่คุณจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนของสาวกะแต
เพราะว่าข่าวนี้เข้ามาแบบเป็นสาวลาตินคุณ
แล้วก็แต่ละท่านะโอ้โหเหมือนแบบ

เพราะว่าไปถ่ายในมิโมซ่าแล้วก็มีสาวนางโชว์มาร่วมโชว์ด้วยนะคะ
แล้วก็แต่ว่าแต่ละท่าของเธอเขาบอกว่าโอ้โหเอ็มวีเพลงนี้เนี่ย
ทั้งยกทั้งฉีกขาแบบอู้มันเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะ
ปล่อยเอ็มวีออกมาให้แฟนได้ชมกันทางยูทูปนะคะ
เวลาสองทุ่มของวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยผ่านไปไม่ถึงวันเดียวคุณผู้ชม
แสนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟังดูเขาบอกมันก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีไม่ใช่หรอหากว่าไม่มีชาวเน็ตบางคนไปจ้องจับผิดสังเกตอวัยวะบางส่วนของสาวกระแตนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเซ็นเซอร์กันอยู่
เอาจริงดิฉันดูแล้วรอบแรกดิฉันไม่ได้ติดใจอะไรเลย
ก็ฟังเพลงเขาแล้วก็ฟังดูท่าเต้นก็สนุกสนานดี
แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นคอหอสตอีกแล้ว
ดูยังไงยังไงมันก็คือส่วนของขา
มันคือเป็นช่วงขากับกางเกงกางเกงซับในอะค่ะ
จะบอกว่าตอนนี้ยอดวิวน่าจะประมาณล้านกว่าแล้วมั้ง
เพราะว่ามันคนเข้าไปดูว่าเออจริงหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้จริงหรือเปล่า
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเองค่ะรีบติดต่อไปยังต้นสังกัดนะคะ
อาสยามขอสอบถามข้อเท็จจริงเลยว่าช็อตดังกล่าวมันถูกตัดต่อหรือเปล่า
แต่ได้ความนะคะบอกว่าต้นสังกัดของกะแตบอกว่าทราบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
ก็ไม่ได้เป็นตัดต่ออะไรก็เป็นอาจจะเป็นจังหวะการเต้นนะคะ
แต่นั่นแหละเป็นการเขาเรียกอะไรจังหวะผ้า
ผ้ามันขยับขย่อนไปขยื่นตัว

ก็ดูแล้วว่าไม่ได้โป๊แล้วก็ไม่ได้ส่อไปในทางอนาจารย์นะคะ
พร้อมยืนยันเลยว่าชุดเนี่ยมันเซฟมาเต็มที่อยู่แล้วนั่นเอง
พี่มิ้วเคยไปเป็นพิธีกรงานงานหนึ่งแล้วน้องเขา
ไปเป็นแขกรับเชิญร้องเพลงแล้วก็เต้นคุณ เขาเต้นมันมากร้องสดเสียงดีมากแล้วก็ เต้นสะบัดแบบนี้โอ้ โห ค่ะอืม ใช่ หลาย คนก็เลยบอกว่าทำไมไม่ไปโฟกัสที่เรื่องท่าเต้นของเขาแล้วก็ความแข็ง แรงของลายเต้นของเขาด้วยนะคะของสาวกระแตตอนนี้ ขึ้นชื่อ เขาเต้นสวยนะ ใช่ค่ะ
ว่าเป็นราชินีแดนซ์แห่งเมืองไทยไปเรียบร้อยแล้ว ด้วย ใช่ เออ อะอะอะไปกันต่อแล้วกันนะคะอุ้ยไปไวซะเหลือเกินหุ่น เป๊ะนะ เต้นจนหุ่นแบบโอ้โหค่ะ